คู่นี้ค่ะบอกเลยว่ารักเลิกนะคะ
สำหรับดิวนะคะแล้วก็ไผ่วันพ้อย
งอนกันหนักมากแต่ว่าล่าสุดนั้นนะคะ

นี่เป็นไงแนบชิด

ว่ามีการแบบงอนกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
โดนผู้ฝ่ายชายเนี่ยก็ต้องออกมาง้อบ่อยๆค่ะ

เป็นคู่รักแบบสามวันดีสี่วันทะเลาะเหลือเกินค่ะ

ว่ามีความสัมพันธ์นั้นสั่นคลอน
ถึงขั้นยอมรับว่าเหนื่อยกับความรักเลยทีเดียว

ฝ่ายชายก็ลงคลิประหว่างที่อยู่กับสาวดิว
ซึ่งสาวดิวก็อยู่ในอารมณ์ที่สดใสด้วยนะคะ

ซึ่งดิวค่ะก็ออกมาเผยสาเหตุนะคะ
ล่าสุดอีกทีค่ะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงปรับจูนกันอยู่ค่ะ

ก็พยายามปรับจูนกัน
จากที่ปกติเขาไม่ค่อยอยากจะมาแบบมีส่วนร่วมอะไรเท่าไหร่เนอะ
ถ้าถามถึงของง้อหรืออะไรแบบนี้มันไม่มีประโยชน์อะไร

ไม่หรอกค่ะก็คือแบบก็ไม่ได้ตั้งกฎเกณฑ์อะไรหรอก
แต่คืออะไรถ้าเราโดนมาแล้วเราไม่แฮปปี้ก็ไม่อยากโดนแล้วอะค่ะ

ชัดเจนนะคะแค่งอนเฉยค่ะ
ไม่ได้เลิกกันค่ะยังรักกันดีเหมือนเดิมค่ะ
อย่างว่าคนคู่กันลิ้นกับฟันทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้อย่างที่หลายคนทราบกันนะคะ
ว่ามีปัญหาในเรื่องราวของที่คุณดิวเนี่ยทำงาน
แล้วก็มีหุ้นส่วนเป็นเพื่อนผู้ชายค่อนข้างเยอะ
ก็เลยอาจจะเป็นปัญหากันให้แบบหึงห่วงกันเล็กน้อย